ส่วนเรื่องนี้เป็นคดีที่แม่ค้าลอตเตอรี่ถูกชิงทรัพย์สี่แสน
ล่าสุดเนี่ยจับตัวผู้ร่วมก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุเพราะเขาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็น
คนที่วางแผนทั้งหมดก็คือน้าชายนะคะ
อ่านี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคนร้ายกระชากระเป๋าที่เชียงใหม่
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถเก๋งไปที่ร้านจอดรถแห่งนี้ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะนี่เป็นเหตุการณ์วันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แป๋วแม่ค้าลอตเตอรี่ค่ะถูกกระชากระเป๋า
แล้วคนร้ายขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่หนีไปในกระเป๋ามีเงินมีทองมีมือถือ
มีสลากที่ถูกรางวัลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
รวมแล้วเนี่ยมูลค่าสี่แสนบาทถูกเอาไป
คนร้ายหนีไปที่ลานจอดรถที่จังหวัดลำพูน
เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรถแล้วให้ผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนนึงอะ
ขับรถเอาเสื้อผ้าไปทิ้งแม่น้ำปิง เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดที่ตำรวจแกะรอย
ตามจนกระทั่งตอนนี้นะคะจับคนร้ายได้แล้วหนึ่งราย
ชื่อว่านายไพโรธแดงศักดิ์อายุ สี่สิบสี่ ปี นายไพโรธเนี่ยเป็นคนที่ขับรถเก๋งคันสีขาว
แล้วคำสารภาพของนายไพโรจน์เนี่ยนะคะคือมันก็เชื่อมโยงไปถึงคนอื่นๆที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
นายไพโรธบอกว่ารถสีขาวคันนั้นเนี่ยเป็นของเขาเองเขาตอนนั้นเดือดร้อน
จะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกลูกจะเข้ามหาวิทยาลัยก็เลยโทรหาน้า
ชื่อว่านายชัยวุฒิบอกหาที่เอารถไปไว้หน่อยไม่มีไฟแนนซ์ไหนรับเลย
น้าเลยบอกอยากได้เงินเหรอถ้าอย่างนั้นไปเจอกันที่ตลาดทุ่งฟ้าบดที่เกิดเหตุนะ
น้าเนี่ยชิงทรัพย์ป้าแป๋วแล้วน้าชายก็วางแผนนะมาขึ้นรถคันเนี้ยนะคะ
ตัวเขาก็แค่รอรับนะแล้วรับเงินส่วนแบ่งเป็นเงินสองหมื่นสองพัน
เนี่ยเหตุการณ์มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมน้าชายพอได้เงินมา
แบ่งเงินให้กับแม่ของนายไพโรธด้วยส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือเนี่ย
นายชวุฒิเอาไปหมดแล้วก็หนีไปตำรวจตอนนี้กำลังตามตัวนะคะ
คนที่เป็นต้นคิดก็คือน้านะคะก็คือนายชัยวุฒินี่แหละ
ส่วนนายไพโรธกับแม่มีเงินจากที่ไปชิงเขามานะคะ
ถึงแม้ไม่รู้ไม่เห็นบอกไม่รู้ไม่เห็นแต่เบื้องต้น
รับเงินไปแล้วก็ต้องเจอข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ผู้อื่นด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะจากกล้องวงจรปิดตามได้ในที่สุด ค่ะ ฮะ